แต่สุดท้ายก็ไม่ได้บ้านตามที่หวังใจเอาไว้นะครับ
ทางด้านของนายวิสิตศรีสุวรรณนะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกร
ก็บอกว่าล่าสุดได้มีการหามรือกับสถาบันองค์กรพัฒนาชุมชน
หรือว่าพชถึงแนวทางในการช่วยเหลือสมาชิกสากรครับ
โดยเฉพาะจากกรณีที่สมาชิกของสหกรณ์บริการเคหาสถานร่วมใจพัฒนาตลาดเก่าจำกัด
ที่ออกมาร้องเรียนว่าได้ร่วมโครงการบ้านมั่นคงของจังหวัดนนทบุรี
ส่งเงินซื้อบ้านหลักแสนแต่กลับได้บ้านสภาพเป็นสังกษีคล้ายกับแคมป์คนงานแบบนี้ครับ
โดยเบื้องต้นก็จะมีการดำเนินการฟื้นฟูสากรให้กลับคืนมา
เพื่อให้สามารถดำเนินการก่อสร้างบ้านให้กับสมาชิกได้
และคาดว่าจะสรุปความชัดเจนได้ไม่เกินสองเดือนนี้ครับ
ในส่วนคดีในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็จะมีการรวบรวมเอกสารหลักฐาน
แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดให้มารับผิดชอบ
และลงโทษตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะครับ
จากนี้กรมส่งเสริมสากรก็เตรียมจะเปิดพื้นที่จำหน่ายสินค้า
นำสินค้าจากเกษตรกรซึ่งเป็นผู้ผลิตไปถึงมือผู้บริโภค
ก็จะมีการจัดโปรโมชั่นให้คูปองส่วนลดพิเศษ แล้วก็จะมีกิจกรรมเชื่อมโยงธุรกิจให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปพบปะกับเกษตรกรโดยตรง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนไปถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ งานนี้ก็คาดหวังเอาไว้นะครับว่าจะเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายนะฮะ
แล้วก็จะมีเงินสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไม่น้อยกว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ